ใครที่เป็นสายชอบเที่ยววันนี้จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ชุมชนเล็กๆอย่างบ้านดงเย็นนะคะ
ที่นี่เขามีจุดเด่นก็คือเขาจะใช้หลักเกษตรอินทรีย์ในการดำเนินชีวิต
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพืชผักที่เขาปลูกที่นี่เนี่ยปลอดสารพิษแน่นอนนะคะ
เดี๋ยวพาไปชมพร้อมกันเลย
วันนี้ใบตองจะพาไปตลอนกินตลอนเที่ยวกันให้หนำใจ ไม่ไกล
ไม่ไกล ตามเสียงเนอๆแบบนี้มากันที่สุพรรณบ้านฉันจ้า
ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดงเย็นจ้า
ที่เห็นแม่เขาอารมณ์ดีหน้าตาสดใสเบิกบานแบบนี้
ก็เพราะว่าแม่และชาวบ้านที่บ้านดงเย็นตำบลเท้าอูทองอำเภออูทอง
จังหวัดสุพรรณบุรีแห่งนี้ เขาอยู่กับธรรมชาติธรรมชาติ
และก็บรรยากาศดีคลุกคลีกันทุกวี่ทุกวัน
เรียกได้ว่าร่างกายและจิตใจปลอดสารพิษเลยก็ว่าได้
ก็เพราะว่าที่นี่เป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวเชิงเกษตรอินทรีย์นั่นเองค่ะ
ชาวบ้านที่นี่เขาใช้แนวคิดแบบเกษตรอินทรีย์
และมีการจัดตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนปลูกพืชผลทางการเกษตร
โดยไม่ใช้สารเคมี ซึ่งเป็นการเกษตรแบบพึ่งตนเอง
จึงทำให้ที่นี่มีพืชผักมาบริโภคกันตลอดทั้งปีเลย
ปัจจุบันนี้เรามีสมาชิกที่ทำกิจกรรมการท่องเที่ยวเนี่ย

ทุกคนที่มาต้องต้องใจเดียวกัน
ต้องกล้าที่จะเสียสละแล้วก็ช่วยกันทำทุกอย่างเนอะ
ถ้านักท่องเที่ยวมาก็จะได้ขี่จักรยาน
เก็บผักเพื่อนำมาปรุงอาหารแล้วก็ทานกันเอง
กิจกรรมต่างๆ ก็เป็นรายได้เสริมเนาะจากการท่องเที่ยว
ว่าแล้วก็อย่ารอช้าไปสำรวจหมู่บ้านกันเลย
มีตัวช่วยผ่อนแรงอย่างจักรยาน
ก็ลดเวลาเดินทางได้เยอะเลยล่ะค่ะ

ซึ่งทั้งหมดนี้ขอบอกเลยว่าปลอดสารพิษอย่างแน่นอน
คุณผู้ชมสามารถทดลองปลูกผัก
และเก็บผักสดเกษตรอินทรีย์
เลือกซื้อติดไม้ติดมือกลับบ้าน
หรือจะนำไปปรุงอาหารร่วมรับประทานกับแม่ก็ได้
แม่แม่เขายินดีเข้าครัวโชว์ฝีมือให้เรารับประทานกันด้วยค่ะ
มีผักแล้วก็ต้องมีการเลี้ยงสัตว์ไง
นี่เลยค่ะการเลี้ยงไก่ไข่อารมณ์ดี
ซึ่งการเลี้ยงไก่ของที่นี่ก็ใช้วิธีการเลี้ยงแบบธรรมชาติ
ปล่อยอิสระในโรงเรือนมาตรฐานกินอาหารอินซี
เรียกได้ว่าปลอดสารเคมีตั้งแต่ต้นน้ำไปจนถึงระบบอาหารเลยล่ะค่ะ
สภาพแวดล้อมก็ดี คนเลี้ยงก็รักเหมือนลูก
ทำให้ไก่อารมณ์ดีออกไข่มาก็มีคุณค่าทางโภชนาการสูง
แบบนี้ใบตองชอบชอบ
อ้าวตลอดเที่ยวกันจุใจแล้วก็ได้เวลาของเรากิน
โดยเมนูที่แม่โชว์ฝีมือให้พวกเราได้ทานกันวันนี้
ก็เป็นเมนูที่ใช้วัตถุดิบจากในหมู่บ้านนี่แหละค่ะ
ซึ่งวัตถุดิบหลักประจำดงเย็นที่หากว่าใครมาแล้วไม่ได้ทานเจ้านี่
ถือว่ามาไม่ถึงก็คือดอกชมจันทร์
ซึ่งแม่แม่ก็เด็ดจากต้นสดแล้วนำมาล้าง
จัดแจงลงกระทะคว้าตะหลิวแล้วก็ผัดผัดผัดผัดผัด
จนออกมาเป็นเมนูดอกชมจันทร์ผัดน้ำมันหอยจานนี้นี่เอง
อ่าไม่ได้มีแค่เมนูเดียวนะจ๊ะ
ดอกชมจันทร์ยังสามารถเนรมิตออกมาได้อีกหลากหลายเมนู
ทั้งนำมาชุบแป้งทอดหรือนำมาลวก
ทานคู่กับน้ำพริกกะปิข้าวสวยร้อน
หืม รสชาติเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลย
มันจะเด็ดจะโดนอะไรเบอร์นี้
ตบท้ายกันด้วยอาหารหวาน
กับขนมชื่อแปลกหน้าตาคุ้น

ที่ทำมาจากแป้งข้าวเหนียวหัวกะทิน้ำตาลปี๊บ
นำมาคลุกเคล้าให้เข้ากัน

ปรุงรสด้วยเกลือสักนิด

นำไปนึ่งประมาณ สิบห้า นาที
จากนั้นนำขึ้นมาคลุกเคล้ากับมะพร้าวทึนทึก
ก็จะได้ขนมแปรรสชาติเหนียวนุ่มหอมหวาน
อร่อยจนชิ้นเดียวไม่พอแน่นอนค่ะ
นอกจากจะได้ความรู้เรื่องการเกษตรแล้วนะคะ
ยังอิ่มท้องพุงโยอีกด้วย
ใครสนใจอยากลองมาเป็นเกษตรกรฝึกหัด
หรืออยากมาใช้ชีวิตกับธรรมชาติ
แนะนำเลยค่ะที่บ้านดงเย็นแห่งนี้
แล้วคุณจะสัมผัสได้ถึงคำว่าชีวิตดีที่แท้จริง

ใช่แล้วจ้าสุพรรณจ้า